สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชาหิตโมกค่ะค่ำนี้หลายคนพร้อมครอบครัวนะคะเตรียมไปเวียนเทียนท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากหย่อมความร้อนที่พัดปกคลุมประเทศไทยค่ะเป็นสีแดงฉานทั่วทั้งประเทศแบบนี้เลยค่ะแต่หลังจากนี้ค่ะเรายังคงมีหวังอยู่บ้าง
จะมีฝนเข้ามาช่วยดับร้อนค่ะ ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า กลางวันร้อนหลังจากนั้นวันที่ สาม มีนาคม จะมีฝนฟ้าคะนองค่ะร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
พร้อมกับมีลมกระโชกแรงยอดดอยยอดภูยังหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบหก องศาค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกลางวันร้อน
หลังจากนั้นค่ะวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมจะมีฝนฟ้าคะนองค่ะเกิดขึ้นร้อยละ สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงทะเลเรียบค่ะระวังลูกเห็บตกเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งช่วงกลางวันร้อน
หลังจากนั้นวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่ง เมตร ปิดท้ายกันที่
กรุงเทพมหานครค่ะช่วงนี้ร้อนจัด แต่ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงค่ะเพราะ
ฉะนั้นอดใจรอฝนนะคะเข้ามาช่วยดับร้อน ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะสภาพอากาศโดยรวม
อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นค่ะคุณผู้ชม แต่ในจังหวัดโทชิกิค่ะ เกิดไฟป่าแบบนี้
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าดับไฟนะคะเพราะว่าไฟเนี่ยได้ลุกลามเป็นเวลาสี่วันติดต่อกันแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องมีการนำน้ำนะคะขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็โปรยลงมาเพื่อดับไฟค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยมีความกังวลคุณผู้ชม เพราะว่าลมในพื้นที่เนี่ยกระโชกแรงอาจทำให้ไฟเนี่ยลุกลามได้ค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ